หนึ่งหนุ่มที่ก็ออร่าออใจไม่แพ้กันแถม
ยังดูลุคแพงคุณหนูแล้วก็ไฮแฟชั่น
นั่นก็คือหนุ่มพีชพัชระค่ะคุณผู้ชมค่ะปังมากค่ะ
วันเดียวเปิดตัวหนังถึงสองเรื่องสองรถกันไปเลยค่ะ
กับอีกเรื่องก็คืออีสานซอมบี้ที่
พีชเนี่ยยอมพลิกคาแรคเตอร์มาเล่นหนังแนวอีสานคอมเมดี้ดูบ้าง
ปกติไม่ค่อยเล่นหนังแนวนี้นะถูกไหม อุ้ยหล่อจัง
เมื่อวานนี้ค่ะวันบวงสวงทีมงานก็ทำเก๋
ปล่อยซอมบี้มาเดินสร้างสีสันกันด้วยคุณผู้ชมตกใจเลยนะ
เรื่องหัวใจหลังจากที่เลิกรากันไปกับนางแบบสาวมินนี่มาเกือบปี
เองบอกนะคะว่าไม่เหงาเลยเพราะว่าลุยถ่ายหนังถ่ายละครตลอด
ไหนจะทำธุรกิจอีกล่ะเรียกได้ว่าไม่ได้เว้นวักพักกันเลยทีเดียวนะคะ
พีชเองเนี่ยยังขอแซวผู้จัดการส่วนตัวผ่านบันเทิงไทยรัฐว่า
ใช้งานผมหนักเกินไปหรือเปล่าพี่
เออไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ

ด้วยครับมันก็เนี่ยพอไม่ได้ถ่ายก็ต้องทำงาน
ก็มันก็วุ่นแล้ว
จะมีแพลนไปพักบ้างไหมคะแบบว่าเราก็ลุยงานมาตลอด
ผมก็ยังหาจังหวะอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าคุณก๊อฟเขาก็ไม่ค่อยให้ผมหยุดนะครับ
อันนี้พูดพูดออกสื่อได้เลยว่าผู้จัดการก็คือว่า

ผู้จัดการชื่อคุณกอล์ฟคือตอนแรก ไม่จัดให้เลยใช่ไหม
เขาก็แซวกันยืนอยู่ข้างว่าจะถ่ายอินเสิร์ตหรือเปล่า
มันมีกฎหมายเรื่องความเป็นส่วนตัวไง

แต่ว่าคือเขาก็น่ารักกันแหละเขาแซวกัน

คุณก๊อฟต้องให้คุณพีชพักผ่อนบ้างนะ